สามกรกฎาคมเนี่ยไม่รู้ว่าสสและสวจะยกมือให้คุณพิธามากน้อยแค่ไหน ค่ะ
แต่ที่โคราชยกมือกันเพียบฮะ ครับ
โอ้โหยกมือเพียบเลยฮะมือถือ
นี่นี่นายกเฮ้ยได้ภาพแล้ว

ใช่ภาพมือถือข้างหน้าว่ะ เต็มไป
บรรดาชาวโคราชครับรอต้อนรับคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ

ไปกราบสการะอนุสาวรีย์เท้าสุรนารีหรือลานยะโมนี่แหละคุณผู้ชมครับ
ไปลานย่าโมด้อมส้มก็มากันเพียบเลย

เป็นภาพมืดนึกว่าสถานบันเทิง

กว่าจะได้เข้ากราบสักการะย่าโมก็กินเวลานานอยู่

คุณพิธาก็ขึ้นรถแห่เลยคุณผู้ชมไปขอบคุณชาวโคราช
ชาวบ้านก็เอาของดีเมืองยะโมมาฝากครับ
มีทั้งขนมแคปหมู

โอ้โหไปจังหวัดไหนก็ได้ของดีจังหวัดนั้นเลย

แล้วก็ไปขึ้นเวทีที่หน้าสารกลางจังหวัดครับ
แล้วคุณพิธาก็กล่าวขอบคุณคะแนนเสียงธรรมชาติของชาวโคราช

ไม่ได้มาในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะ
แต่เป็นฐานะอะไรลองฟังดู
วันนี้มาเยี่ยมเยียนทุกท่านไม่ได้มาแค่ในฐานะของหัวหน้าพรรคก้าวไกล แต่มาในฐานะหัวหน้ารัฐบาลจัดตั้งเสียงข้างมากที่มีประชาชนมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านเสียงหรือ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของประเทศนี้ ให้ความไว้วางใจให้โอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลชุดต่อไปอีกนิดเดียว
อีกเพียงแค่ห้าวันเท่านั้น
ที่ความปกติจะกลับมาสู่การเมืองไทย
เพราะครั้งนี้ไม่ใช่การให้โอกาสพิธา

เว้นช่วงหยุดพูดแป๊บเดียวมา
คือตายอะนอนตายเลยอะแบบนี้

ส้มรักพ่อ ผมก็รักคุณครับ ค่ะ

คุณพิทายังบอกอีกด้วยว่าเหลืออีกไม่กี่วัน
คือเวลาประวัติศาสตร์ของชาวโคราช

จะสามารถคืนความปกติของการเมืองไทยได้หรือไม่
ในเมื่อประชาชนให้โอกาสเขามาแล้ว

หรือสภาสูงซึ่งหมายถึงวุฒิสภา

ในระบบการเมืองไทยให้กลายเป็น

อันมีรัฐสภาที่สามารถตรวจสอบได้
คุณพิทายังบอกอีกด้วยนะครับคุณผู้ชมว่า

ปีที่ประชาชนคนไทยกำหนดอนาคต

อย่าให้ผมร้องดีกว่าเดี๋ยวเพี้ยนคุณผู้ชมลองฟัง เองฮะ เออเออ
การมาเถียงมาเถียงกัน ว่าตกลงจะโหวตกี่ครั้งมีวุฒิสภาทั้งกี่เสียงเราควรที่จะเอาเวลามาพูดกันเรื่องเศรษฐกิจ เราควรที่จะเอาเวลามาพูดกันเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เราควรที่จะเอาเวลามาพูดเรื่องเกี่ยวกับสาธารณสุขและการศึกษาและสังคมสูงวัยและเรื่องเกี่ยวกับ

คุณผู้ชมคือด้วยแสงอาทิตย์เอ่ย

บอกว่ารู้ว่าฤดูฝนแล้วแต่ยังร้อนอยู่ดี
ไม่แน่ใจหมายถึงอากาศหรือว่าการเมืองนะคุณผู้ชม

ค่ะ จะไปที่โรงเรียนอนุบาลวัดป่าเลไล อืม
วันนี้ไปยันอนุบาลเลยนะ แล้วช่วงเย็นครับจะกลับมาที่ ค่ะ
เซ็นทรัลเวิลด์ใน กรุงเทพนี่เอง โอ้ถ้าใครไม่ได้มีธุระปะปังอะไร อ๋อครับ
แถวนั้นก็เลี่ยงได้เลี่ยง รถน่าจะติดครับ ส่วนพรุ่งนี้ครับ อ่า ใช่
สิบ กรกฎาคมเนี่ยจะไปตลาดกลางลาดสวายที่ปทุมธานีและ สิบเอ็ด กรกฎาคมไปสมุทรปราการ
โอ้โหเดินสายต่อเนื่องทุกวันไม่หยุดเลยนะช่วงนี้
มีคนเขาตั้งข้อสังเกตว่าที่เดินสายแบบเนี้ยเดินสายเดินสายเดินสาย
ไปจนก่อนถึงสิบสามกรกฎาคมนี้
คุณพิธาตั้งใจเอามวลชนมากดดันการโหวตนายกหรือเปล่า
คุณพิธาตอบว่ายังไงไปฟังครับ
ไม่ไม่ทำงานอีกแล้วเหรอ คงไม่ได้เป็นการปลุกระดมแต่อย่างใดครับ
ก็ยังพอมีเวลาว่างอยู่แล้วก็มีหลายพื้นที่ที่

แต่บางพื้นที่ยังไม่ได้มาอย่างที่นครราชสีมาเป็นต้น

วันที่มีการเลือกประธานสภาสสโคราชสามคนสามเขต
ก็ถามว่าเมื่อไหร่จะมาโคราชสักทีหนึ่ง
วันนี้ก็เลย ถือโอกาสมาลงพื้นที่

ที่จะโดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการปลุกระดมมวลชนค่ะ ครับครับ

หอการค้าสภาอุตสาหกรรมโคราชนะนะครับที่ไปนี่นี่ นี่เป็นบรรยากาศ
คือก็ย้ำว่าไอ้ที่มีคิวเดินสายลงพื้นที่
ยาวไปจนถึงวันโหวตนายกเนี่ย
ไม่ได้ปลุกระดมอะไรก็ยังมีเวลาไง
ยังมีเวลาพอจัดสรรได้ที่จะไปขอบคุณประชาชน

นะครับก็เลยลงพื้นที่พบปะประชาชนไงครับ
ส่วนเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรียังมั่นใจในเสียงสนับสนุนจากสว.
ยิ่งมั่นใจเพิ่มขึ้นเรื่อย
เพราะว่าสวหลายท่านคุณพิธาบอกก็
จดหมายเปิดผนึกแสดงจุดยืนกันออกมาก็สบายใจมากขึ้น
ส่วนเรื่องที่สวบางคนมีเงื่อนไขเรื่องมาตรา
ที่จะไม่โหวตให้นะครับนายพิทายืนยันว่า
จะยังคงนโยบายเดิมตามที่เคยหาเสียงไว้
ไม่ลดเพดานลงมาเพราะสัญญากับประชาชนไว้
ยังไงยังไงก็ต้องทำแต่ว่าเรื่องของการลดเพดานเนี่ยนะครับ
ทางด้อมส้มที่เป็นแกนนำการเคลื่อนไหวเนี่ยเขาก็
ผมเชื่อว่าขู่ก็คงไม่ผิดหรอก ก็ขู่บอกเลยนะ ค่ะ
บอกถ้าลดเพดานเมื่อไหร่นะเรายืนคนละข้างกันพิธาก้าวไกล
นี่ฮะมันก็เป็นอีกแรงเสียดทานหนึ่ง
ไปที่คนนั้นเสื้อสีฟ้าพิธาริมเจริญรัฐครับ